มาต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ

เฮ้ยเอวบางร่างน้อยลงเยอะเลยอะ

ในช่วงที่ควบคุมอาหารตอนนี้เนี่ยน้ำหนักลดลงไปประมาณสามกิโล
ทำยังไงเหรอถึงลดได้เร็วขนาดนี้ส่วนหนึ่งนะคะเขาบอกว่า
เพราะว่ามีงานพรีเซนเตอร์ชุดชั้นในก็เลยต้องรีบลดกันหน่อย
ส่วนวันคล้ายวันเกิดช่วงสิ้นเดือนนี้เธอบอกว่าทำงานเหมือนเดิมค่ะ
แต่ถ้ามีเวลาก็จะชวนครอบครัวไปทำบุญส่วนเรื่องหนุ่มตอนนี้ไม่มีไม่มี
แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
ช่วงนี้จะทำงานเยอะด้วยค่ะแล้วก็พยายามคุมเลือกทานเอา
ลดไปกี่โลคะ ประมาณสามมันก็มีแบบหลาย ๆ งาน
บางงานก็อยากให้แบบผอมลงจะได้ถ่ายได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นิดหน่อยค่ะ
พอมันอยู่ได้เท่านี้แล้วก็เสร็จงานที่เราตั้งใจจะให้มันแบบลีนลงหน่อย
แล้วก็ต่อไปก็ใช้ชีวิตปกติกินปกติยี่สิบแปดแล้วค่ะ เหงา
ซ้อมเสียงอยากเหรอ โอ้ย
น่ารัก สวยแบบนี้จะโสดได้อีกนานสักแค่ไหนแต่นี่ก็โสดมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคุณนะ
ชอบไงนักข่าวชอบถามนักมีแฟนหรือยังมีแฟนหรือเปล่าเป็นไงก็อวยพรมาสิจะได้มีแฟน